ส่วนอุบัติเหตุนี้ครับรถ กระบะพลิกคว่ำ ไปดูสภาพรถดิ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมฮะ คนในรถจะเป็นยังไงเนี่ย
เนี่ยครับพุ่งลอยแล้วก็ฟู้ตุ๊บไปตรงนั้นน่ะ
โอ้โห สามคนบนรถพ่อแม่ลูกดอมเอ้ย
อย่าบอกนะว่ายกคัน ไม่มีสักแผล
เฮ้ย ไม่มีสักแผลครับคุณผู้ชม
หงายท้องอย่างนี้นะ นี่คือกระบะโตโยต้าวีโก้สีขาวหงายท้อง
ตกอยู่ข้างคูน้ำริมถนนช้างทุนมะนาวพื้นที่บ่อไร่จังหวัดตราด
รถพังเสียหายน้ำเข้าไปในรถด้วย
ใครเห็นสภาพก็คงคิดแบบดอมถามเลยว่าเท่าไหร่
ไม่ได้แช่งนะแต่เท่าไหร่หนึ่งเจ็บเท่าไหร่ตายเท่าไหร่
คุณผู้ชมครับ ไปคุยกับนายทิวาเข็มทองอายุสามสิบเก้าปี
เล่าบอกว่ากำลังจะไปจ่ายค่างวดรถในในตัวอำเภอบ่อไร่ก็ดีดูพี่เขายืนเนี่ย เนี่ยเขาไปยืนให้สัมภาษณ์เนี่ย ไม่มี ไม่มี ครับ อ้าว เฮ้ยไม่มีร่องรอยหน้าเนื้อไม่มี เลือดไม่มีอะไรเลย เห็นทีแรกนึกว่าคนผ่านมา เออไม่ใช่ นี่ พาเมียพาลูกไป ผมแซงมา
ด้วยจะไปจ่ายค่างวดรถ นั่งมาด้วยกัน มาถึงที่เกิดเหตุรถบรรทุกที่ขับตามหลังมาพยายามจะแซงรถของเขาแต่จังหวะนั้นก็คือรถอีกคันก็ขับสวนเลนมาทำให้รถบรรทุกต้องหักหลบ หักหลบเข้ามาปาดหน้าเขาดิปาด หน้าเขากระชั้นชิดเขาตกใจก็กดเบรกเข้าไปอา ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เหยียบเบรกปึ๊กก็ให้ เสียหลัก นู่น ลงไปอยู่ นู่นจอดอยู่นู่น เออ อุ้ยลงไปแบบนี้พี่เบิร์ตเดี๋ยวนะเขาบอกว่ามากับเมียกับลูกตัวเขาไม่เป็นอะไรเมียกับลูกนี่หนักเลยไหมอะ อ้าว ยืนอยู่นั่นน่ะ ยืนอยู่นั่นน่ะ กดกด โทรศัพท์กันอยู่นั่นน่ะ ก็บอกแล้วว่าไม่มีใครเป็นอะไรแผล โอ้ ยังกดมือ ถืออยู่เลย อ้าว